และฉันเคยติดตามเรื่องของการเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ตลอดเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่นายทักษิณชินวัตรต้องระหกระเหิน
ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะครับ
เขาก็มีการออกมาพูดเป็นระยะว่าเขาจะกลับบ้านกลับเมืองไทย
แต่ล่าสุดเพิ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติไปว่าเขาพร้อมแล้ว
ที่จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยพร้อมกลับมาติดคุก
เพื่อแลกกับการได้อยู่กับครอบครัว
แต่ก็มีคำถามตามมานะครับว่าคนที่เพียบพร้อมแบบนี้
มีทรัพย์สินเงินทองมหาศาลขนาดนี้
จะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ได้
การประกาศว่าพร้อมจะกลับมาติดคุกมันหมายถึงอะไร
แล้วครั้งนี้จะกลับมาจริงหรือไม่
ติดตามจากรายงานครับ เก้ากันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นอยู่ระหว่างการปฏิบัติ
ภารกิจประชุมเอเชียยุโรปมิติ้งหรือเอเซมที่ฟินแลนด์และเตรียมตัวเข้าร่วมประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่นิวยอร์กในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนเดินทางกลับประเทศแต่เขากลับเข้ามาไม่ได้
เพราะถูกพลเอกสนทิบุญยรัฐกรินพบทบหัวหน้าคณะรัฐประหาร

ทำให้ทักษิณต้องกลายเป็นผู้นำพลัดถิ่นอยู่หนึ่งปีกับห้าเดือน
จนกระทั่ง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า
หลังพักพลังประชาชนชนะการเลือกตั้ง
เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
เดินทางมาจากฮ่องกงลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ทักษิณลงจากเครื่องบินสวมกอดครอบครัว
คุกเข่าก้มลงกราบพื้น
กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์กราบแผ่นดิน
การกลับประเทศมาในครั้งนั้นทักษิณบอกว่าจำเป็นต้องมาพิสูจน์และรักษาชื่อเสียงที่ถูกทำลายอย่างไม่เป็นธรรมโดยการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามที่ถูกกล่าวหาในหลายคดี
ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นพรรคพลังประชาชนที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อสมัครสุนทรเวชทักษิณขออนุญาตศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกนอกประเทศระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาคม สองพัน
โดยให้เหตุผลว่าต้องการไปชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่งประเทศจีน นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลา สิบห้า ปีที่ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมระหกระเหินอยู่ต่างแดนไม่ได้กลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกเลย
ตลอดระยะเวลาดังกล่าวเขาสื่อสารหลายครั้งผ่านช่องทางต่างๆว่าจะกลับประเทศตอนนั้นตอนนี้แต่ไม่เคยมีตอนไหนเป็นจริงสักครั้งกระทั่งครั้งล่าสุดเขาประกาศผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นว่า
พร้อมจะกลับมาติดคุกในประเทศไทย และจะกลับมาภายในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนเกิด โดยครั้งนี้เขายืนยันหนักแน่นว่ามาแน่กลับมาแน่คำถามคือคนอย่างทักษิณที่มีพร้อมทุกอย่างทั้งทรัพย์สินเงินทองจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้อย่างอิสระก็ได้เขาพร้อมและทำใจที่จะมาติดคุกแล้วหรือ
เนื้อหาสรุปได้ว่าเปิดช่องให้นักโทษเมื่อเข้าเมืองจำ
มีช่องทางให้ร้องทุกข์ถวายดีกา
นำตัวไปพักรักษานอกเรือนจำหรือสถานกักกันอื่นตามรัฐมนตรีกำหนด
นั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องติดคุก
สามารถให้กักตัวที่อื่นได้ในพื้นที่ที่รัฐมนตรีกำหนด
แต่ครอบครัวชินวัฒน์ไม่มั่นใจว่าการกลับมาจะถูกหลอกหรือไม่
จึงอยากให้ทอดเวลาออกไปก่อนโดยให้กลับมาหลังตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
ทักษิณบอกว่าจะกลับบ้านแน่นอน
แต่สถานการณ์ในวันนี้จะกลับหรือไม่กลับจะติดคุกที่ไหนอย่างไร
ไม่ใช่เรื่องสำคัญของสังคมไทยอีกต่อไปแล้ว
เมื่อประชาชนรุ่นใหม่ได้ก้าวข้ามทักษิณไปเรียบร้อยแล้ว
ทิ้งไว้แค่เพียงเรื่องเล่าบทหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยเท่านั้น
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน